ไปช่วยกันตามหายายต้อยกันหน่อยค่ะเข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะคะ
ยังไม่เจอเลยค่ะยายต้อยสิงโตอายุหกสิบแปดปีนะคะ
หายตัวไปจากบ้านบ้านเลขที่หนึ่งสามเก้าหมู่สิบสี่
บ้านหินลาดตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ตั้งแต่สองกุมภาพันธ์ประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
มีการประกาศเอาไว้ผ่านโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วถ้าหากว่าใครมีเบาะแสอะไรติดต่อไปได้ที่สภ.เมืองพิษณุโลกนะคะ
ต้อยเป็นอัลไซเมอร์ด้วยแล้วก็ตาข้างซ้ายบอดนะคะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเราเกาะติดปฏิบัติการในการค้นหานะคะ
วันนี้เนี่ยมีกลุ่มรถวิบากพิศนุโลก ยี่สิบ กว่าคัน
นี่ค่ะลัดเลาะไปตามแนวป่าเส้นทางเกือบแปดกิโลแต่ก็ยังไม่เจอ
ทีมข่าวเลยไปคุยกับคนที่พบยายต้อยก่อนหายตัวนะคะสองคนค่ะ
คนแรกคือป้าตุ๊กอายุห้าสิบสี่ปีเดี๋ยวลองฟังเสียงป้าตุ๊กค่ะ
เขาไม่ได้บอกเขาบอกได้แต่มีว่าเขามาเรียกกูมารอกูถ้ากูไม่ไปมันด่ากูแน่เลยเขาว่าอย่างนี้
แต่เจอเขาสามครั้งเขาก็จะพูดอยู่คำเดียวนี่แหละ หลงลืมเขาก็จะพูดอยู่อย่างนี้แหละว่า
มันด่ากูแน่เลยถ้ากูไม่ไปอะเขาว่าอย่างเงี้ยแต่เรามองไปก็ไม่มีใครอะ
มีย่ามใบเล็กแล้วก็มีไม้ไว้กันหมาอันเล็กอันนึง
ตุ๊กบอกว่ากำลังปิดประตูบ้านกำลังจะออกไปรับจ้างปลูกมันสัมปะหลัง
ยายต้อยเดินผ่านตะโกนถามไปว่ายายต้อยไปไหนแต่เช้า
ต้อยตอบกลับมาว่าเออเดี๋ยวมามีคนเขารออยู่แล้วก็เดินผ่านไปเลยแล้วก็หายไปเลย
ส่วนอีกคนนึงนะคะนางบุญช่วยอายุเจ็ดสิบปีเป็นเพื่อนสนิทของยายต้อย
เป็นคนเจอยายต้อยตอนเย็นและเป็นคนเอานมกล่องให้ยายต้อยกิน
ยายบุญช่วยบอกว่าสี่โมงเย็นยายต้อยมาหาที่บ้านนั่งเล่นกันที่บันไดบ้านก็คุยกัน
ต้อยบอกว่าไปแล้วนะเดี๋ยวมาเข้าป่าแป๊บเดี๋ยวไปหามีคนรออยู่บนนั้น
ยังบอกเลยว่าอย่าไปเลยยายต้อยไม่ฟังหยิบนมกินกล่องนึงแล้วก็ไปเลยนะคะ
ยายบุญช่วยบอกว่าไม่เชื่อว่ายายต้อยหลงป่าป้าตุ๊กเชื่อว่ายายต้อยหลงป่า
สองคนก็มองไม่เหมือนกันดังนั้นก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ต้อยไม่มีเงินติดตัวไม่มีอะไรติดตัวไปด้วยค่ะ
ไม่รู้ว่าหลงป่าหรือถูกคนลักพาตัวไปหรือยังไง
จุดที่เจอยายต้อยถ้านับจากบ้านยายต้อยไปบ้านป้าตุ๊กเนี่ยค่ะห่างกันกิโลครึ่ง
จากบ้านป้าตุ๊กไปบ้านยายบุญช่วยห่างกันกิโลหนึ่ง
ก็ห่างกันพอสมควรในช่วงเวลาที่สองคนนี้เจอยายต้อยนะคะ
ก็คือเจอตอนเช้ากับเจอตอนเย็นอย่างนี้ค่ะ
ส่วนจุดที่พบนมกล่องอยู่หลังบ้านยายบุญช่วยนะคะ
และมีรอยเท้าของยายต้อยค่ะนี่คือหลักฐานนะคะที่ ค่อยๆแกะรอยเพื่อที่จะตามหายายต้อยนะคะครับ
ทีมข่าวของเราไปที่วัดป่าแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากบ้านหินลาดนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่ามีหมอดูคนหนึ่งที่ทำนายไทยทักเรื่องเวลาคนหายตัวได้อย่างแม่นยำนะฮะ
ซึ่งเขาไม่ประสงค์ที่จะเปิดเผยตัวตนนะครับ
ก็สรุปประมาณว่าต้องหาให้เจอในเจ็ดวันหรือเก้าวันยายถึงจะปลอดภัยตอนนี้กี่วันนะห้าวัน ใช่ไหม ห้าวัน ค่ะ
ต้องหาให้เจอภายในเจ็ดวันถึงเก้าวันนะครับ
หมอดูบอกว่าดวงชะตาของยายต้อยตกถึงคาดแต่ในการถึงคาดยังมีดวงเรื่องวาสนาที่คอยค้ำชัวไว้นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้หาให้เจอภายใน เจ็ดถึงเก้า วัน
เขาก็เปิดพ่งเปิดไพ่อะไรก็ดูอะไรไปเนี่ยนะฮะ
แล้วก็บอกว่า มีความหมายเรื่องปัญหาเรื่องเงินทองทองก็มีคนในครอบครัวก็มียายต้อยก็เลยไม่อยากยุ่งอีก
อีกใบหนึ่งเนี่ยเรื่องสถานที่อยู่ทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน
นั่งหันหลังให้ภูเขาและหันหน้าเข้าหาน้ำลูกสาวบอกว่ายังมีความหวังและเชื่อว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
วันนี้การค้นหาเนี่ยหาถึงเมื่อห้าโมงเย็นนะครับ เจ้าหน้าที่กับญาติญาติก็ประชุมสรุปกันว่า
สองประเด็นหลักคือยายน่าจะหลงป่าหรืออาจจะถูกชิงทรัพย์
แต่เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
สพเมืองพิศนุโลกกำลังแกะรอยแล้วก็หาพยานหลักฐานอยู่นะฮะ
เพราะยายมีเงินติดตัวไปหมื่นกว่าบาทด้วยก่อนที่จะหายตัวไปนะครับ